คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจนทุกคนต้องร้องออกมาว่า
ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ไปดูคลิปเลยคุณผู้ชมว่าเขาจะไม่ทนอะไร เออ
นี่ นี่คือถนนโล่งที่เขาจัดเปิดสังเวียนแบบไม่มีเชือกกั้น โอ้โห
หนึ่งต่อหนึ่งก็มาสองรุ่มหนึ่งก็มีหมาหมู่แบบนี้ก็เอามีหมดทุกรูปแบบเลยจ้า

เขาบอกว่ามันจัดจ้านในย่านนี้ค่ะปิดถนนตีกันเลยนานเกือบห้านาที
วัยรุ่นพัทยาทั้งหญิงทั้งชายกว่าสิบคนนะคะนัดหมายรวมตัวยกพวกเจอกัน
เริ่มจากจับคู่ตัวตัวหมัดเข่าประเคนใส่กันไม่ยั้ง
ตัวไม่หนำใจสักพักอ้าวขอเริ่มเป็นสองรุมหนึ่งก็แล้วกัน
รุ่มหนึ่งมันก็ยังไม่พอค่ะสักพักเอาเลยสิบรุ่มหนึ่ง

เขาบอกถึงขั้นวิ่งหนีวิ่งไล่ทำร้ายกันขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องใส่กัน
มีทุกรูปแบบจนชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
ไม่ไหวแล้วโว้ยคือต้องติดแฮชแท็กแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลยอัดคลิปนี้โพสต์เฟซบุ๊กแฉพฤติกรรมซะเลย
ถนนนี้คือถนนข้างคอนโดมิเนียมในซอยเขาน้อย

พอทีมข่าวเราสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดเนี่ย
เขาก็บอกว่าตอนที่วัยรุ่นตีกันตอนนั้นตี๓

แต่ก็ยอมรับแหละว่าวัยรุ่นชอบมานัดชกต่อยกันตรงนี้บ่อย
พอแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงปุ๊บ
วัยรุ่นก็วิ่งหนีขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปหมด
มันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวตำรวจเลยจับไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันทำไม
ตำรวจก็น่าจะมีมอเตอร์ไซค์นะ แต่ก็จับตัวไม่ได้สักทีอะค่ะหาไม่เจอพอซอยนี้มันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวเนี่ยครับ
เขาก็เลยชอบนัดมาเดี่ยวกันนัดมาต่อยกันนัดหมายมาทำอะไรกันอยู่ตลอดเวลาเลย
อยากให้ตำรวจท้องที่จัดการกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้เด็ดขาดสักทีเถอะ

เออจัดการนะ ค่ะ วันไม่ทำอะไรเนาะ ว่างแหละ